อย่างที่เราชวนคุณผู้ชมส่งไลน์ไว้เนอะ

กิ่งไม้มันล้ำไปบางทีเสียงดัง
คุณผู้ชมเคยเจอไหมก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
ที่พูดแบบนี้ที่เชิญชวนแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าจะเล่าข่าวข่าว

ของเพื่อนบ้านรายหนึ่งจนถึงขั้น

มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

แต่ไม่มีความคืบหน้าใด
พฤติกรรมของเพื่อนบ้านเป็นดังนี้ค่ะ

จากก้อนหินแล้วค่ะท่อนไม้ก็มา
จานกระเบื้องก็มีขวดชูกำลังก็มา
ข้ามรั้วเข้ามาในบ้านเลยค่ะแล้วถามว่าปลาเข้ามาเนี่ย
มันตกที่พื้นแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
มันมีความเสียหายเกิดขึ้นบางก้อนเนี่ยมันไปถูกรถบุบเลย
ก้อนเกือบค่ะเกือบโดนคนในบ้าน
เกือบโดนหัวคุณลุงที่เขาอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ
นอกจากปลาหินใส่แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านรายนี้
วันดีคืนดีอะเอะอะโวยวายนะคะ
โดยเฉพาะดึกดื่นตะโกนด่าทอข้ามรั้วหาเรื่อง
ฟังเสียงช่วงที่เขาตะโกนด่าทอค่ะ
ใครวะไปแจ้งตำรวจอะเฮ้ย

ไปพ่อเปล่า

อะ
เผาพ่อมึงแล้วพ่อมึงตายเลย
ไม่ล่ะถ่ายรูป ถ่ายรูป
เนี่ยเห็นพฤติกรรมเขาไหมนอกจากด่าช่วงกลางคืนแล้วยังไม่พอนะ
จุดไฟกลางคืนแบบนี้แล้วเวลาจุดไฟสะเก็ดไฟไงคะ
มันจะลอยขึ้นสูงแล้วมันก็ข้ามรั้วมาเข้าบ้านอีกหลังหนึ่ง
สรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคือความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านค่ะ
ถามว่าไปแจ้งตำรวจหรือยังบอกไปแล้วแล้วตำรวจจัดการให้ไหม
เพื่อนบ้านซึ่งเป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ระบุว่าแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
หลายรอบที่สพท่าวุ้งลบบุรีไม่มีความคืบหน้าเลย
แต่เป็นการลงบันทึกประจำวันไว้แก้ไขอะไรก็ไม่ได้
จนถึงวันนี้เดือดร้อนมาก
ส่วนทางผู้ใหญ่บ้านกำนันและศูนย์ดำรงธรรมท่าวุ้งลบบุรี
เคยเข้ามาช่วยนะคะช่วยในการเจรจาทั้งสองฝั่งเลย
เพื่อนบ้านเรียกฝั่งคนที่เป็นมือปลาหินมาพูดคุย
ถามว่าทำแบบนี้ทำไมเขาบอกว่าโกรธแหละ
กิ่งไม้ของเพื่อนบ้านมันยื่นเข้าไปในบ้านเขา
และกิ่งไม้มันไม่ได้เป็นกิ่งไม้แห้งมันมีใบไม้ด้วย
พอใบไม้มันแห้งใบไม้มันก็มาตกในบ้านเขา
เขาบอกเขาไม่ชอบเขาโกรธมากแบบนี้นะคะ
หลังจากที่มีการเจรจาเอาพาไปพาไปที่สพไปลงบันทึกประจำวัน
เขาก็รับปากนะที่สพนะเขาบอกเขาจะหยุดปลาหิน
แต่คุณเองเขาบอกเพื่อนบ้านต้องตัดต้นไม้ด้วยนะ
ส่วนที่ยื่นเข้าไปในบ้านผมน่ะต้องตัดให้เรียบร้อย
ตัดให้ดูแบบนี้เลยนะว่าตัดจริงตัดแล้วตัดแล้ว
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ติดที่หันมาบ้านผมหันกลับไปทางอื่นเลย
ไม่ต้องทำแบบนี้เลยเขาบอกแบบนี้
ซึ่งถามว่าเพื่อนบ้านทำตามไหมทำตามทุกอย่าง
กิ่งไม้ก็ตัดกล้องวงจรปิดก็หันหนีไป
แต่ไม่เลิกปลาหิน

เออล่าสุดนะคะผู้โพสต์ให้ข้อมูลว่า
คือเป็นคู่กรณีเนี่ยนะคะคนที่ได้รับความเสียหาย
บอกว่าตอนนี้ทางตำรวจสพท่าวุ้งกำลังรวบรวมสำนวนเพราะ
เคยมาออกหมายเรียกเพื่อนบ้านรายนี้มาแล้ว
สองรอบแต่ไม่ยอมไปพบตำรวจ
แล้วค่ะตอนนี้เตรียมยื่นขอสารออกหมายจับต่อไป
คำว่าเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันก็ให้สมคำว่าเป็นเพื่อนบ้าน
อย่าให้เป็นแค่คำว่าคนข้างบ้าน
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะช่วยเหลือกันแหม